คุณผู้ชมค่ะมาตามข่าวกันต่อดีกว่านะคะ

คุณผู้ชมค่ะบ้านไหนจะหนาวก็หนาวไปค่ะ
แต่รับรองเลยว่าถ้าบ้านใคร

อบอุ่นดีทุกฤดูกาล

แต่บอกเลยว่าจะเปียกปอนชุ่มฉ่ำแค่ไหน

ถ้ามีพ่อบ้านหุ่นหมีเป็นสามีข้างกาย
ออกสตาร์ทเช็คอุณหภูมิหัวใจกันก่อน
บ้านแรกบ้านพ่อปอนแม่นุ้ยสุจิราค่ะ
บ้านนี้เขายืนหนึ่งสายคอนเทนต์นะ
ทั้งสายฮาบวกกับความตะมุตมิของพ่อบ้านสายอบอุ่น

นอกจากเขาจะเป็นสามีว่าง่ายแล้วนะ

อีกหนึ่งความน่ารักของพ่อก็คือหุ่นอวบนี่แหละค่ะคอยกอดแม่นุ้ยให้หาย
มากว่าแปดปีแล้วก็มีโซ่ทองคล้องใจเพิ่มความอบอุ่นถึงสองคน
บอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาที่สุด

จ๊ะที่พ่อหมีเออไม่ใช่พ่อมิกค่ะ
พ่อมิคบรมวุฒิคุณผู้ชมค่ะสามีสุดที่เลิฟของแม่เบ้นพรชิตา
ครอบครัวพ่อแม่ลูกดกนะจ๊ะที่กว่าจะลงเอยกันรักกันได้
ตอรี่แม่ยายห่วงอันนี้ต้องมายืนหนึ่ง
ลูกสาวบอกเลยนะคะคุณแม่เขาห่วงมาก
แต่ท้ายที่สุดคุณพ่อมิ๊กก็ใช้ความรักและความซื่อสัตว
เป็นเครื่องพิสูจน์วัดใจกันมาตลอด สิบเก้า ปี

ปัจจุบันก็กลายเป็นคุณพ่อของสามปอน้องปริมน้องปรางน้องเปรมค่ะ
รวมถึงพ่อไมโครเวฟเครื่องใหญ่ใจดีของแม่เบ้นคนสวยตลอดไปด้วย
ปิดท้ายกันที่รุ่นใหญ่สายหาคุณเมธาฟ้าแวบ

กับแม่ตั๊กสิริพรค่ะงานนี้เขาเลิกนับวันครบรอบวันครบรอบกัน

ใช่นะคะซึ่งพ่อนุ้ยเคยลงรูปประกาศบอกรักผ่านโซเชียลไปนะคะว่า
กว่าปีที่คลองคู่กันมามีแต่คำว่าตกหลุมรักกันทุกวัน

จูงมือเรื่อยไปจนถึงแก่เท่า
และจะเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะโอ้โหอ่านถึงจุดนี้ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ
แจ๊กกะลีนอ่านแล้ว ละลายเนาะ

เชื่อหรือยังล่ะคะว่ารางวัลที่หนึ่งไม่ได้มีแค่ลอตเตอรี่ค่ะ
แต่ถ้าได้เจอพ่อบ้านหุ่นหมีที่แสนดีแบบนี้นะคะ
จะกลีฟ้นกลีน้ำเราก็อุ่นใจปลอดภัยเสมอ